คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยถ้าคนที่เป็นคนที่รักสัตว์
ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรืออะไรก็ตามอะถ้าคุณได้มาเห็นคลิปเนี้ยรับรองเลย
บอกเลยว่ามันสลดหดหูใจ เ พราะว่ามีคนนึงค่ะ ค่ะ
คือเหมือนเป็นพลเมืองดีเขาผ่านไปเห็นสุนัขประมาณสักเจ็ดตัว
ถูกเอามาปล่อยทิ้งไว้อยู่ใต้ใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์
แล้วลักษณะของมันเนี่ยมันมีอาการสลึมสลือ
เหมือนไม่ค่อยได้สติ แล้วมีตัวที่เสียชีวิตแล้วด้วย อ๋อ
คุณผู้ชมดูคลิปเลยดีกว่าค่ะ โดนยิงยามาค่ะ
มาปล่อยใต้สะพานมอเตอร์เวย์
มีตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่ฟื้น ถ้ารถมาเขาจะโดนเหยียบไหม
นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เจ้าของมาปล่อยแน่ๆ
ต้องเป็นหน่วยงานใดสักหน่วยงานหนึ่งยิงยามาปล่อย
ตัวนี้ตายค่ะตัวนี้ตายไม่หายใจแล้ว
นี่ค่ะตัวนี้ตายนี่ค่ะอันนี้สลึมสลือค่ะ
นี่ยังซึมอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
แต่ตายตัวนี่ค่ะ นี่แหละค่ะคลิปที่คนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เขาก็พูดบรรยายไปด้วย เนี่ยมีเจ็ดตัวตายแล้วตัวหนึ่งคือตัวนี้ ค่ะ
อ่า ตัวนี้แหละค่ะนะคะที่คือมันมันไม่มีสัญญาณชีพอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ไปเรียกไปอะไรยังไงมันก็ไม่ขยับเลยนะคะ
คือเขาก็โพสต์เอาไว้แล้วก็มีการพูดบรรยายไว้บอกว่าตรงนี้มันเป็นใต้สะพานมอเตอร์เวย์แถวๆบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
มีคนเอาหมาเนี่ยมาทิ้งไว้นะคะอยู่บริเวณนี้ประมาณสักเจ็ดตัว
บอกไว้ในคลิปอยู่แล้วว่าเธอสันนิษฐานว่าไม่น่าจะเป็นเจ้าของหมาเอามาปล่อย
อาจเป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือเปล่าที่ไปจับมายิงยาสลบแล้วก็เอามันมาทิ้งไว้แบบนี้
และสุนัขเหล่านี้มันอดข้าวอดน้ำตรงนั้นเนี่ยมันห่างไกลบ้านผู้คนด้วยนะคะ
ทางทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปก็คือนางปรานีนะคะ
ก็พาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยเธอพาไปไปดูหน่อยว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหน
เล่าเลยบอกว่าตอนนั้นน่ะวันนั้นที่เธอถ่ายคลิปเอาไว้คือวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
ช่วงเวลาสักประมาณหกโมงเย็นเธอมาเห็นเนี่ยหมาน่ะนอนตรงนี้อยู่หลายตัวแปลก
ลองเดินเข้าไปใกล้ๆเหมือนไปปลุกแต่มันมีหมาที่ลักษณะแบบเหมือนสลึมสลือแล้วเหมือนสลบอยู่บางตัวก็มี
เนี่ยเธอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาเดี๋ยวหมามันจะตายหรือเปล่าเพราะมันไม่รู้เรื่องแบบนี้
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าใครเนี่ยเอาน้องหมามาทิ้งอยู่แบบนี้ค่ะ ค่ะ
เขาก็รักชีวิตเขาเนอะแต่ถ้าจะเอามาปล่อยหรืออะไรอะ
แบบ ต้องรู้เกี่ยวกับการยิงยาด้วยค่ะเพราะว่าถ้ายิงยาเกินอะ
น้องก็แบบจะตายไง แต่ว่าไอ้ปล่อยอะเขาก็ยังมีที่กินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอย่างตายอย่างเงี้ยมันก็หดหูใจป่ะยิงยาสลบอะค่ะ
แต่ว่าบางทียามันยามันเกินขนาดอะค่ะ ยามันเกินขนาดแล้วก็ทำให้หมาตัวที่อ่อนแอจะตายอะค่ะ
ถ้าตัวไหนแข็งแรงก็จะฟื้นนะคะ อืมอันนี้เธอก็ประเมินเอาไว้แบบนี้
ว่าอาจจะโดนยิงยาสลบมานะคะ ทีนี้ทางด้านของตำรวจสภบางบ่อเราว่าอย่างไร ค่ะ
ที่ตำรวจบอกแบบนี้ว่าอ้าวเนี่ยมันก็จะต้องมีเจ้าทุกข์มาแจ้งความก่อน
ถึงจะไปดำเนินการตามขั้นตอนอะไรได้แต่ตอนนี้ไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์แล้ว
ไม่ได้มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของสุนัขด้วยนะสิ โอ้นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูค่ะว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนไหนออกมาชี้แจงหรือเปล่านะคะ
ยังไงคือเขาก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะร่วมโลกของเราก็ต้องเมตตากันหน่อยนะคะ
แล้วใครเลี้ยงที่สำคัญก็คือเลี้ยงก็ต้องรับผิดชอบจนถึงที่สุดอย่างที่บอกไป